มีทั้งคุณแตงโมมีทั้งคุณกระติก
มีทั้งคุณเบิร์ตมีทั้งคุณจ๊อปอยู่บนเรือ

เข้ามาตรงท่าจอดเรือตรงนี้เพื่ออะไรคุณ

อันนี้กล้องวงจรปิดนี้ค่อนข้างชัดเลยนะคุณ
ชัดครับว่ามีคนบนเรือห้าคน
เหตุการณ์วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ช่วงเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสามสิบเอ็ด นาที
นายปอได้ขับเรือเข้ามาเทียบท่าจอด

ใกล้กับสะพานพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ในคลิปเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่ามีใครบ้างเราทำลูกศรชี้ให้ดูแล้วนะครับ
มีทั้งปอมีทั้งเบิร์ตมีทั้งจ๊อป
มีทั้งกระติกแล้วก็แตงโมนะครับขาดแซนไปหนึ่งคน
เพราะว่ารายงานข่าวออกมาว่าวันที่นัดกันที่อู่จอดเรือ
แซนมาช้าคือนัดกันสี่โมงเย็นแล้วแซนก็ยังไม่มา
เพราะว่าขนาดคุณกติกกับคุณตังโมยังมาสี่โมงสี่สิบห้าเลย
ใช่ฮะแต่ว่าอันนี้มันก็ต้องดูไทม์ไลน์กันใหม่แล้ว
เพราะว่าสี่โมงครึ่งมาเติมน้ำมันกันแล้ว
แต่ว่าก็เป็นไปตามที่ปอให้การว่าเขาต้องขับเรือ

ในคลิปจะเห็นได้ชัดเจนว่านายจ๊อปได้มีการรินวาย

หลังจากนั้นก็หยิบแก้ววายแก้วอื่นมาริน

เท่ากับว่าในเรือทุกคนตอนนี้มีแก้ววายเป็นของตัวเอง

คือนายจ๊อปเขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนน้องของพี่ปอแหละ
เขาเป็นคนชงเหล้าคนรินวายคนเสิร์ฟ

เขาก็ต้องคอยให้บริการคนอื่นนะครับ
แต่ทีนี้ไอ้แก้วที่มันอยู่บนเรือเนี่ย
ตอนนี้ก็เท่ากับเห็นว่าแก้วมีห้าใบแล้วนะ แต่

หลักฐานที่ตำรวจไปตรวจบนเรือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
ปรากฏว่าพบแก้ววายที่ถูกใช้งานแล้ว
อยู่บนเรือแค่หนึ่งใบเท่านั้น
อกจากนี้ยังพบขวดน้ำพลาสติกแค่สามขวด

แล้วก็คราบวายตรงด้านซ้ายของเรือ
เรื่องของจำนวนแก้วที่อยู่บนเรือ
กลายเป็นสิ่งที่ตำรวจสงสัยเหมือนกัน
มันก็ดูได้นะว่าใครเก็บไปหรือทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
แต่ประเด็นนอกจากอยู่ที่แก้ววายใบอื่นหายไปแล้วนะครับ
ก็ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า

ให้การบอกว่าวันเกิดเหตุทุกคนบนเรือดื่มวายกันหมด
น่าสงสัยจริงที่ตำรวจเจอวายเออเจอแก้ววายเพียงแก้วเดียวนะครับ
อกจากนี้ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับเด็กที่เติมน้ำมันให้กับเรือลำนี้

บอกว่าระหว่างที่กำลังเติมน้ำมันให้เนี่ย
คนในเรือซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดการของแตงโม
หรือผู้ชายที่อยู่ในเรือมีการโทรศัพท์ไปหาคนคนหนึ่ง
ซึ่งเด็กเติมน้ำมันบอกว่าผมก็ไม่ทราบหรอกปลายสายเป็นใคร
ผมก็เป็นแค่พนักงานนะผมก็แค่ได้ยินเขาแววมาเท่านั้นเอง
แต่จากการพูดคุยลักษณะการพูดคุย
เหมือนเป็นการนัดแนะให้มาเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็นี่เมื่อเติมน้ำมันเสร็จนะฮะ
เรือของกลุ่มเพื่อนคุณแตงโมก็เคลื่อนออกไปจากฝั่งตัวเมือง

ก็ตามรายงานข่าวก็คือพอเรือเคลื่อนออกไปแล้ว
ก็ต้องไปรับแซนใช่ไหม ไปรับแซนซึ่งมาช้าแล้วก็จะถึงล่องเรือ ค่ะ
ปฐุมธานีไปกินข้าวที่ปฐุมธานีและถึงจะกลับมานะครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นคลิปหลักฐานใหม่นะตำรวจคงได้แล้วล่ะ

ใช่คือตอนนี้กล้องวงจรปิดก็ค่อยทยอยออกมา
แต่ว่าบางที่กล้องวงจรปิดมันจะจับได้แค่อาทิตย์เดียวไง
ช่วงนี้เราก็จะเห็นหลักฐานต่างแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยนะคะ